ประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเพียงสองวัน
แต่ก็ต้องเตรียมรับมือนะคะพายุฤดูร้อนกันแล้วค่ะ
โดยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพฤหัสนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเตรียมรับมือคุณผู้ชม
เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีความชื้นเยอะเป็นทุนเดิมค่ะ
เมื่อมีลมเย็นจากจีนแพลลงมาก็ทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนค่ะ
เราไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะว่าพื้นที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ย
ต้องเตรียมรับมือกันอย่างไรบ้างค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมเนี่ย
บริเวณหลายพื้นที่เนี่ยต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะ
วันที่หนึ่งเริ่มเลยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
มีพื้นที่ที่ต้องระวังคือจังหวัดนครราชสีมา
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ
ภาคตะวันออกหลายจังหวัดค่ะตั้งแต่จังหวัดปราจีนบุรี
สะแก้วฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ
ถัดมานะคะในวันที่ สองถึงสาม มีนาคมค่ะ
ต้องเฝ้าระวังเกือบทุกภูมิภาคของประเทศนะคะ
ไล่ตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคกลางนะคะ
ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ค่ะแต่ภาคใต้เนี่ยจะน้อยที่สุดนะคะ
ภาคใต้จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมีเพียงแค่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรค่ะคุณผู้ชม
ถัดมาค่ะวันที่สี่มีนาคมค่ะ
พายุเนี่ยเริ่มน้อยกว่าวันอื่นแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมีภาคเหนือนะคะ
น้อยหน่อยค่ะจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะคะและก็ตากค่ะ
ขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกลับมากังวลเรื่องโรคร้อนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่เห็นนี่เลยนี่คือทานน้ำแข็งขนาดใหญ่ในแอนตาร์กติกานะคะ
เกิดรอยแยกขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะยาวกว่าสามสิบกิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งรอยแยกนี้ก็ค่อยขยายขนาดขึ้นเรื่อย
ทำให้ในบางส่วนมีท้าน้ำแข็งลอยออกไปกลางทะเลด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ